อีกหนึ่งคดีเจ้าหน้าที่สาวโรงพยาบาลกำแพงเพชร

แต่ปรากฏว่าขณะที่เธอกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาขวางหน้าเธอ
แล้วก็ลงมือทำร้ายเธอจนอาการสาหัส
ขณะนี้ล่าสุดตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นการทำร้ายผิดตัวนะครับ
จากกรณีที่นายสมบัติคำมีโพสต์เฟซบุ๊ก
อยากให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว

ซึ่งมีอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลกำแพงเพชร
ถูกคนร้ายดักทำร้ายระหว่างขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ในพื้นที่ลานหินบ้านลานหินนะครับหมู่ที่สี่ตำบลหนองปลิง
จังหวัดกำแพงเพชรจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อ
ของคืนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
มาแล้วหลายต่อหลายวันคดียังไม่มีความคืบหน้า
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพบกับนางสาวสายจิต
เสจีระหรือว่าปลาอายุ สามสิบ ปี
ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ที่รอดตายจากเหตุการณ์ถูกทำร้าย

เธอก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุ
ขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากออกเวรที่โรงพยาบาล

ระหว่างทางที่เธอขี่รถจักรยานยนต์มา
ได้พบกับชายสองคนจอดรถจักรยานยนต์อยู่บริเวณทางโค้ง
จากนั้นสองนายนี้ก็ขับแซงหน้ารถของเธอไป
ก่อนจะมีหนึ่งคนลงจากรถแล้วก็มายืนกลางถนนเพื่อขวางหน้ารถของเธอ
จากนั้นก็เข้ามารุมทำร้ายเธออย่างโหดเยี่ยมนะครับ
แต่ด้วยไหวพลิบประกอบกับเธอยังคงมีสติดี
เธอคิดว่าคนร้ายน่าจะทำร้ายผิดตัวแล้วน่าจะเกิดการเข้าใจผิดแล้ว
จึงได้อดทนขี่รถต่อไปเกือบสามร้อยเมตร
เพื่อไปในที่ที่พอจะมีแสงไฟ
ก่อนที่พยายามจะถอดหมวกกันน็อกออก

ใช่ค่ะ ว่าฉันไม่ใช่คนที่คุณต้องการทำร้ายหรอก
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่า
จากนั้นรถของคนร้ายก็ขี่ตามมานะครับ
แล้วก็พบว่าตัวเธอนั้นเป็นผู้หญิง
คนร้ายมีท่าทีตกใจด้วย
เมื่อเธอปวดเปิดหมวกกันน็อกออกมาแล้วกลายเป็นผู้หญิง

ว่าถ้าเกิดว่าหนูไม่ถอดหมวกนี่คือหนูตายแน่

คนร้ายก็รีบขี่รถหนีไปเลย

พี่ตีหนูทำไม พี่มาทำร้ายหนูทำไมเออนะฮะ
คนร้ายสองคนพังงะขี่รถหนีไปเลยนะครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกชาแขนแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราโดนอะไร
เราคิดว่ามันอาจจะโดนไม้หรืออะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบได้ยินเสียงเขาตะโกนด่าอืม
อันนี้เราก็คิดในใจแล้วว่ามันคงต้องตีผิดคนแล้วแหละ
เหมือนด่าผู้ชายด้วยกันอะไร อืม
เราก็เลยหักรถลงข้างทางตรงที่ว่ามีหน้ามีบ้านคน
กลัวเขาซ้ำกลัวเขาซ้ำกลัวเขาเอาเราตาย
ก็คิดว่าเราเป็นผู้ชายเพราะว่าการแต่งตัวเราไม่เหมือนผู้ชาย
แต่ตอนนั้นนอนลงไปแล้วกับพื้นไง
ก็คือเหมือนมันยืนบนหัวเราเราก็แหงคอ
แล้วก็ถามพี่ตีหนูทำไมว่า มันก็มันก็ซ้อนท้าย
มันก็ทำท่าจะบิดหนีก็เลยบอกพี่กลับมาช่วยหนูก่อน

ผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับนางสาวสายจิตยังบอกอีกว่า
มักจะแต่งตัวให้ดูเหมือนผู้ชาย
เผื่อที่เวลาขี่รถกลับบ้านดึกเนี่ย
ไม่น่าจะมีใครกล้ามาทำร้ายก็คิดว่าเธอเป็นผู้ชาย
แต่การแต่งตัวแบบนี้คราวนี้เนี่ย
มันทำให้คนร้ายน่าจะเกิดการเข้าใจผิด
เพราะเธอเล่าให้ฟังตอนที่คนร้ายทำร้ายร่างกายเธอ
คนร้ายก็ได้ตะโกนด่าแบบผู้ชายเลยนะ
ด่าเธอแบบนึกว่าเธอเป็นผู้ชายนะฮะ
พูดคำหยาบอะไรแบบนี้ พูดคำหยาบใส่เลย
จนกระทั่งเธอถอดหมวกกันน็อกออกมาคนร้ายเห็นเป็นผู้หญิงนะครับ
เธอก็คิดว่านี่แหละน่าจะเป็นการทำร้ายผิดตัว
คืนวันเกิดเหตุเธอใส่แจ็คเก็ตสีดำ
กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบแล้วก็รวบผมใส่หมวกกันน็อกนะครับ
และนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เธอคิดว่า
คนร้ายคิดว่าเธอเป็นคู่อบริและเป็นผู้ชายด้วยนะครับ
คุณผู้ชมทีนี้เรื่องของอาการตอนนี้

ตัวเธอมีบาดแผลฉีกขาดที่ใบหน้า
แล้วมีรอยฟกช้ำที่ตาสองข้างแล้วก็แขนขวา
เพราะว่าโดนของมีคมไม่ทราบชนิดมากระแทกอย่างรุนแรง
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณหมอรักษาก็คือเย็บแผลทำความสะอาด
แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นสัก สองถึงสาม สัปดาห์

แต่ตอนนี้ก็มีภาวะเรื่องของสภาพจิตใจด้วย

พันธ์ตำรวจตรีสุวิทย์พิษอ่อนสารวัตรสอบสวนสพเมืองกำแพงเพชร
บอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่
ว่าในวันเวลาเกิดเหตุใครใช้เส้นทางผ่านในพื้นที่เกิดเหตุบ้าง
พร้อมกับยอมรับว่าคดีนี้ก็ค่อนข้างจะยาก
จากผู้บาดเจ็บน่าจะถูกทำร้ายผิดตัว
ไม่มีข้อมูลที่เชื่อมโยงไปยังผู้ก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเต็มที่
ยืนยันว่าตำรวจจะพยายามอย่างเต็มที่
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็แจ้งเตือนไปยังประชาชนด้วยนะครับ
เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คนในชุมชน
ก็ใช้สัญจรไปมา
ส่วนพ่อที่เป็นคนเอาเรื่องของลูกสาวมาโพสต์

เพราะลูกสาวของเธอไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
ทีนี้ก็ต้องตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม